หลังจากมีข่าวออกมายืนยันบอกว่า
พระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับ
พระนักเทศชื่อดังแห่งวัดสร้อยทอง
ท่านเลื่อนกำหนดการลาศิกขาให้เร็วขึ้น
เป็นวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคม

อยากรู้ฟังจากปากท่านเองครับ
โยมแม่อันนี้ไม่เรียนแบบใครเลยนะ

จนขอบคุณไพวันที่ออกไปแล้วก็

ทำประโยชน์ได้ ไม่ว่ากันนะแล้วแต่เลยนะ
อย่างที่ว่านะเงื่อนไขเรามันก็มันก็แรงอยู่เขาคงไม่เอาหรอก
เอาได้ยินกันแล้วนะ นะฮะ ค่ะ
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือพระมหาสมปอง
ท่านไปกราบลาพระราชธรรมนิเทศหรือพระพยอมกรยาโนเจ้าวาดวัดสวนแก้ว
เนื่องจากเป็นพระผู้ใหญ่ที่ท่านให้ความเคารพเหมือนพ่อ
และลาศิกขานะครับเวลา เก้านาฬิกาเก้านาทีที่วัดสะเกศราชวรมหาวิหาร
ในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้
คือ หลังจากศึกเนี่ยท่านจะปวรณาตัวรับใช้พระพยอม

เป็นการเดินคนละเส้นทางกับอดีตพระมหาภัยวันวรวันโน
พระนักคิดนักเขียนชื่อดังนะฮะที่จะเน้นให้ความรู้สอนหนังสือ

ส่วนเหตุผลที่เลื่อนศึกเร็วขึ้น
จากเดิมที่บอกสองมกราคมปีหน้านะ
ซึ่งตรงกับวันเกิดของโยมแม่คือเลิกไม่ดีท่านบอก
อีกทั้งรู้สึกอิ่มในพระธรรมและพระพุทธศาสนา
จึงอยากจะดูแลโยมแม่ไม่เกี่ยวกับประเด็นดราม่า
เรื่องความไม่เป็นธรรมในวงการสงฆ์นะฮะ
คิดว่าถ้าท่านศึกไปแล้วเนี่ยน่าจะทำประโยชน์เพื่อสังคมได้มากขึ้นเท่านั้นเอง
สิ่งแรกที่ท่านอยากจะทำหลังการศึกคืออะไรล่ะ
วันที่ สามสิบ ธันวาคมท่านจะไปไหนฮะ
ท่านบอกท่านจะไปดูหนัง

แล้วไปกินหมูทะ อ่าแล้วไปกินหมูกระทะนะครับในช่วงเย็น อุ้ยค่ะ
นอกจากนี้นะครับจะเดินหน้า ห้า ธุรกิจครอบคลุมนะฮะ
ครอบจักรวาลคลุมทุกแพลตฟอร์มท่านบอกแบบนั้น
เขาบอกคุณผู้ชมติดตามหน้าจอได้เลย
ทั้งของใช้ของกินเครื่องสำอางและค่ายเพลง
จะปั้นศิลปินฝีมือดีนะฮะแต่ไม่มีโอกาส
แล้วจะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจากการขายสินค้าถวายวัดมอบมูลนิธิ
ตามโรงเรียนต่างแล้วเรื่องการเมืองอะ
เพราะท่านก็มีแบบพูดเรื่องการเมืองบ้าง
กระแสเรื่องนี้ก็เรียกว่าเยอะเลยเหมือนกันนะคะ
ใช่ การเมืองท่านยอมรับว่าสนใจ
ตอนนี้มีพักเพื่อไทยมาดีลนี่ท่านใช้คำนี้
มาดีลก็คือมาติดต่อบอกจะให้ไปเป็นโคศกภักดิ์
แต่ตอนนี้ท่านขอดูก่อนว่าเงื่อนไขตรงกันไหม
ท่านยื่นไปสามข้อมีอะไรบ้าง
ใช้หนี้ให้สิสิบล้าน มีขวัญถุงให้
แล้วก็มีเงินเดือนประจำนะฮะแต่ไม่ได้จะไปแบ่งพักแบ่งพวกนะ
ถ้าเพื่อเพื่อไทยไม่ไม่ขยับจะอาจจะโทรหาอีกฝั่งก็ได้นะ

จริงไม่ควรเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่อยากอย่างนี้ฮะ
เขาบอกคนฉลาดที่ไม่ยุ่งการเมือง
จะถูกลงโทษด้วยการที่ถูกคนโง่กว่าปกครอง

พ่อไม่อยากยุ่งการเมืองทุกอย่างมันการเมืองหมดฮะ
แล้วจะบอกว่าผมไม่ยุ่งการเมืองผมไม่เคยยุ่งการเมือง
คุณอยู่บนโลกนี้คุณเกิดมาคุณยุ่งกับการเมืองแล้ว
ฉะนั้นแล้ว ทำการเมืองให้มันดีให้มันมีประโยชน์
อาตมาว่าขอให้ได้

ที่ว่าจะทำเพื่อประชาชนแล้วก็ลืมแล้วก็ไปผลประโยชน์กันเอง
เฮ้ยอยากมาหาเนี่ยนะครับหลวงพ่อ
ออกไปแล้ว ก็ไม่กล้าถึงขั้นบอกว่าจะทำเป็นตัวอย่างหรอก

แต่เราจะไม่ทิ้งอุดมการเราที่จะทำให้ประชาชนทำให้ญาติโยม
ให้ผมตีความนะ พูดแบบนี้สนใจอะ สนใจ นะฮะสนใจจริง ๆ เลยแหละ ยังไงคะ อ่า ค่ะ
มาดูท่าทีจากนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยครับ
บอกยินดีเลยยินดีเลย
พระมหาสมปองมาร่วมงานการเมืองหลังจากศึกจริงหรือเปล่า
แต่จะพิจารณาตำแหน่งสำคัญนะฮะก็คือโคศก
ส่วนไอ้เงื่อนไขสามข้อเนี่ยรับได้เพียงข้อเดียวคือ
ค่าตอบแทนตามกฎหมายครับไม่รับใช้หนี้สิบล้านบาท
ไม่มีเงินขวัญถุงให้เพราะสอจะเข้าข่ายให้อามิตสินจ้างผิด
มาตราสามสิบของพรบพักการเมืองอาจถึงขั้น
เดี๋ยวจะยุบพักซะนะ ลองฟังท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหน่อยฮะ
ถ้าตีความตามกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยมันเข้าลักษณะต้องห้ามอย่าง
ชัดเจน นะครับ ในการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนะ ค่ะ
ห้ามพรรคการเมืองหรือผู้ใดให้เสนอให้ นะครับ
สิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์เพื่อจูงใจ
โน้มน้าวให้บุคคลใดมาเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนะครับ นี่เป็นเป็นหลักต้องห้ามเลย
ต้องไม่มีเงื่อนไขที่ผิดกฎหมายนะครับ
ต้องไม่มีเงื่อนไขที่ผิดกฎหมายนะ ไม่ผิดข้อบังคับนะครับ ค่ะ
อันเนี้ยสำคัญสุดนะครับ ถ้าจะรับต้องไม่มีเงื่อนไขเหล่านี้ อืม
นี่นายแพทย์ชลนานศรีแก้วคือต้องบอกว่า
ชีวิตหลังสละสมณเพศน่าจะเนื้อหอมพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ
แหมไอ้สามข้อนี้บอกตรงทางการเมืองเขามาคุยกัน
แต่ก็ไม่รู้ จริงหรือเท็จนะที่ท่านเสนอแบบนี้ไม่รู้จริงหรือเท็จ อย่างนี้หรอก
ก็ต้อง ดูกันไปอาจจะเป็นลีลาการตั้งข้อเสนอหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะคะ อ่า อ่า อ้าว
แล้วถ้าเพื่อไทยเพื่อไทยสงวนท่าทีแล้วพักอื่นเขาว่าไง

เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็มองอยู่เหมือนกัน
พลังประชารัฐนะคะวันนี้คุณศิระเจนจาคะสสกทมพลังประชารัฐ
ออกมาบอกเลยกับไทยรัฐทีวีบอกให้เวลาเพื่อไทยสองวันนะ
ถ้าไม่ตอบคำถามไม่รับพระมหาสมปอง
เดี๋ยวจะยกขันหมากไปสู่ขอที่วัดเลย
ขอมาทำงานการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐ

เดี๋ยวคุณศิระพูดเองหันไปถามลุงป้อมยังไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขาคุยกันหรือยัง เออเออ
แต่เขาบอกว่าเขาคุยกับพระมหาสมปองเพราะรู้จักกันมากว่าสิบห้าปีแล้วอะ ครับ
แล้วถ้าพระมหาสมปองตัดสินใจเข้าพลังประชารัฐ
คุณศิระนี่แหละบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคนรับรองคุณสมบัติให้
เดี๋ยวจะพาไปยื่นใบสมัครด้วยตัวเองเลย

วันนี้จะไปบนที่วัดโสธรถวายไข่พันฟอง
ขอให้ดนใจพระมหาสมปองมาอยู่พลังประชารัฐนี่
ขนาดนี้เลยนะนี่ค่ะ
ส่วนกรณีที่พระมหาสมปองประกาศว่ามีการยื่นข้อเสนอใช้หนี้สิบล้าน

คุณศิลามองบอกไม่เชื่อว่าพระมหาสมปองมีหนี้สิบล้าน
เพราะที่รู้จักกันมาเนี่ยพระมหาสมปองเป็นคนที่รวยมาก

ว่าพักไหนที่ยอมรับกับตัวเองได้จริง

ความคิดเห็นทางการเมืองของพระมหาสมปอง
พลังประชารัฐเข้ากันได้หรือเปล่า

ก็ต้องยอมรับว่าเป็นไปทิศทางทิศทางเดียวกันใช่ไหมท่าน
คืออะไรที่ที่ท่านบอกแล้วว่าอะไรที่ทำประโยชน์ให้บ้านเมืองได้เนี่ย
ก็จะทำแล้วมาอยู่ฝ่ายรัฐบาล

ครับ คือเริ่มแต่วันนี้นะเอ่อถ้าถ้า

เหมือนเขาแย่งตัวซื้อนักฟุตบอลกันเลยอะ

ก็กลายเป็นประเด็นที่ที่ต้องจับตาอีกหนึ่ง ประเด็นนะคะ เรื่องนี้ครับ
แต่ว่าเรื่องเงื่อนไขสิบล้านเนี่ย

คุณศรีสุวรรณจัญญาโพสต์เลย
นะคะ พรรคไหนรับพระมหาสมปองเข้าพรรคด้วยเงื่อนไขทางการเงิน
คุณเตรียมตัวหาพักใหม่สังกัดได้เลยเดี๋ยวจะยื่นฟ้องยุบพักทันที
มีคนจับตาดูนะคะ ยื่นฟ้องยุบพรรคเลยค่ะ เพราะว่าผิดต่อกฎหมายค่ะ
ก็ผมบอกแล้วเขาไม่พูดกันโจ้งๆหรอกแหมเรื่องแบบนี้นะฮะ